ความคืบหน้าคดีผอโรงเรียนในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อที่จริง
แล้วก็มีการสั่งพักราชการพอรายนี้แล้ว
บอกว่าจะต้องมีการสั่งพักราชการตลอดระยะเวลาที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบ

ไม่ว่าจะทางจากกระทรวงศึกษาต่อพอคนนี้
หรือว่าเอาผิดทางกฎหมายที่ตอนนี้สพบัวใหญ่กำลังทำงานอยู่

ส่วนทางด้านของเด็กม๒และครอบครัว
ก็ต้องว่ากันไปวันนี้พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งครับ
ส่งม๒เข้าบ้านพักพิงวันเครียดเรื่องคดี
ก็คือเมื่อวานี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ใช้อำนาจตามพรบคุ้มครองเด็กปีสี่หก

รับตัวแม่และเด็กมสองคนนี้
ไปฟื้นฟูจิตใจที่บ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมา
คือเขาบอกว่ากว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะ
เพราะว่าผู้เป็นแม่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
ก็ต้องเข้าไปชี้แจงว่าจะได้รับการคุ้มครองอย่างไร

จนกระทั่งแม่ก็ยินยอมตัวเด็กก็ยินยอม

ค่อยเริ่มขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนโดยสหวิชาชีพต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทางฝั่งของผอเนี่ยนะคะนายสนองสุดสะอาด
อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหกเปิดเผย
ถึงกรณีที่นายณฐาพบบุญทองโท
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคีอำเภอบัวใหญ่
มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวโดยระบุว่า
จากการตรวจสอบประวัติแล้วพอคนนี้ไม่เคยมีประวัติเสียหาย
และไม่เคยถูกร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมความเสียหาย
จนเป็นเหตุให้ต้องถูกตัดเงินเดือนตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้
แต่จากกรณีนี้ทางเขตได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดด้วยกัน
ก็คือชุดคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กและชุดสืบหาข้อที่จริงเรื่องของวินัย
ล่าสุดก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ข้อมูลพยานแวดล้อม
ส่งไปยังคณะกรรมการศึกษาที่การจังหวัด
ในการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยร้ายแรง
กรอบระยะเวลาในการทำงานก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
หากมีความผิดจริงจะต้องถูกลงโทษปลดออกหรือไล่ออก
โดยเตรียมสั่งพักราชการพอตลอดระยะเวลาการสอบสวน
ก็คือไม่ให้มาทำงานเลยสั่งพักราชการไปเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของจัญญาบันความเป็นครูถือว่ามีความผิดอย่างมาก
เนื่องจากความเป็นครูจะต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพ
รวมถึงจะต้องมีจิตใจที่เมตตาต่อเด็กนักเรียน
มุ่งมั่นที่จะเป็นเรือจ้างสั่งสอนอบรมให้เป็นคนดี
ซึ่งการกระทำแบบนี้ส่งผลถึงภาพลักษณ์ของครูทั่วประเทศด้วยค่ะ
ฟังเสียงผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหกค่ะ คือปลดออกกับไล่ออกนะครับถ้า ข้อเท็จจริงร้ายแรงมากก็ไล่ออกซึ่งไล่ออกกับปลดออกก็จะต่างกันตรงที่ ถ้าไล่ออกเนี่ยเป็นโทษสูงสุดไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญขัดต่อจรรยาบรรณชัดเจนเพราะว่าจรรยาบรรณครูเนี่ยจะมีอยู่ห้าด้านสำหรับด้านที่สองคือจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ วิชาชีพครูเนี่ยคือผู้วิชาชีพที่จะต้องดูแล
แล้วก็ ครูต้องรักและศรัทธาในวิชาชีพของตนเอง
ซึ่งก็จะมีข้อกำหนดว่าครูจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ ขัดต่อจรรยาบรรณในเรื่องจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ
ซึ่งผู้รับบริการในวันนี้ก็คือเด็กนักเรียนกับผู้ปกครอง
เพราะฉะนั้นจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการเนี่ยครูจะต้องรักและเมตตา ต่อศิษย์

ถ้าครูเพียงแต่ไม่รักก็ถือว่าขัดต่อจัญญบัน
แต่การกระทำในสิ่งที่เป็นข่าวเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์
ต่อความเจริญเติบโตแล้วก็ส่งผลเสียต่อเด็กและเยาวชน
ก็ขัดทั้งจัญญบันและทั้งวินัยแน่นอนอยู่แล้วครับ
ส่วนนักเรียนชั้นมสองเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยกับครอบครัวหลายวันผ่านไป

ต้องให้สหวิชาชีพเข้าไปคุยนะเรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะครับ
บ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนเรื่องของการเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ราคมนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมาหรือเปล่านะคะ
ส่วนเรื่องของทางเกี่ยวกับกระทรวงพอท่านนี้นะคะได้ยื่นหนังสือลาป่วยกับทางเขต
โดยมีใบรับรองแพทย์ชัดเจนโดยระบุว่าจะมาทำงานวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
และจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ